เอาละครับตอนนี้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับกำลังรับชมการจัดแสดงพลุที่ยิ่งใหญ่นะครับ
ชื่อชุดพรรษา แปดสิบสี่ บารมีพระแม่ไทย
ซึ่งจัดขึ้นที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งนี้นะครับ
ใจกลางแม่น้ำเจ้าพระยา แห่งนี้เรียกว่าลานเทครับ
สวยงามในทุกชุดของการแสดงนะครับ
ซึ่งจัดขึ้นในเวลา สิบสอง นาที
แต่ว่าเป็นการจัดแสดงพลุในระดับโลกนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าทีมพลุที่มาจัดพลุครั้งนี้
เป็นทีมพลุระดับโลกจากญี่ปุ่น
และมีการคิดค้นแล้วก็หาข้อมูลกันมาเป็นอย่างดี
เพื่อจะทำให้พลุชุดทั้งเจ็ดชุดที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้เนี่ยนะคะ
เป็นพลุที่คุณผู้ชมได้เห็นแล้วสวยที่สุด

เพราะว่าในการหาข้อมูลนี้
ส่วนประกอบของพลุเหล่านี้
มีส่วนประกอบของข้าวเหนียวไทยด้วย

เพื่อที่จะทำให้เกิดควันได้น้อยที่สุดใช่ไหมคะคุณวินิต
ลีลาของพลุนี่จะเป็นลีลาที่

สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถือว่าเป็น
เป็น World Symphony Orchestra นักดนตรีจากทั่วโลก ร้อยยี่สิบเก้า ครับ
คนที่บรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์ชุดนี้ด้วยนะครับ
และเป็นเพลงที่ยิ่งใหญ่นะครับ

จุดพลุครั้งนี้ใช้ดนตรีซึ่งเป็นบทเพลงพระราชนิพล

เมื่อสักครู่นี้ดุดดั่งแสงทองที่สะส่องบนฟากฟ้านะครับ
ทำให้เราได้เห็นพลุที่ยิ่งใหญ่อยู่บนฟากฟ้า
ณท้องฟ้าของศูนย์ศิลปาชีพบางไทรในครั้งนี้ครับ
ซึ่งมีรัศมีระยะยิงคือ สามร้อย เมตรจากพื้นน้ำ
และรัศมีวงพลุความใหญ่ถึง สามร้อย เมตร
ถ้าเทียบก็คือเทียบเท่าครอบคลุมสนามฟุตบอล
สาม สนาม แล้วก็จะอยู่ในอากาศเกือบ สิบ วินาทีครับ โอ้โห ยิ่งใหญ่จริงๆ
นะครับ แล้วก็ดูความอ่อนช้อยแล้วก็งดงามของพลุแต่ละนัดที่ถูกจุดขึ้นไปบน

ลอยอยู่บนอากาศเนี่ย จะใช้เวลาอยู่ในอากาศนานมาก
เกินกว่า สิบห้า วินาทีครับ
อย่าง ที่ ครับ เลข แปดนะครับ เห็นเลขแปดนะครับแปดสิบ

เป็นเลขแปดสิบสี่หัวใจสีทองกับหัวใจสีชมสีฟ้านะครับอยู่บนอากาศครับ
นี่คือพลุที่คุณวินิตเองบอกว่าโอ้โหยิ่งใหญ่แล้วก็มีความกว้างใหญ่ของรัศมีของพลุ
ใหญ่มากใช่ไหมครับ ครับ
เป็นพลุที่อยู่บนผิวน้ำนะครับสังเกตดูดีๆครับ

บทเพลงแผ่นดินของเรานะครับ
เป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่ทำให้คนไทยทุกคนรักชาตินะครับ
แล้วก็การจัดแสดงพลุครั้งนี้ก็เป็นการจัดแสดงพลุ
เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ

พลุที่คุณผู้ชมเห็นนี้มีขนาดความใหญ่
แล้วก็ลอยสูงสง่าขึ้นไปบนท้องฟ้า
เหนือท้องฟ้าบนผืนน้ำเจ้าพระยาที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทร
ต้องบอกว่าตรงจุดนี้นะคะที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาณศูนย์ศิลปาชีพบางไทรแห่งนี้เน
เขามีการทำวิจัยกันออกมาแล้ว ด้วยความกว้างของระยะห่างแม่น้ำ
จุดนี้จะเป็นจุดที่ทำให้เราได้ชมพลุที่สวยที่สุดอาจจะในโลกเลยด้วยซ้ำนะคะสำหรับบริเวณตรงนี้
จอของไทยรัฐทีวีก็รับชมความยิ่งใหญ่ไปพร้อมๆกับที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทร
กับประสบกรณิกรและประชาชนชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

และนี่แหละ ครับ ทรง พระเจริญ ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ